ผมน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้านะฮะ
ค่ะ อาจารย์ค่ะค่ะต้องอยู่กับปัจจุบันครับคุณจอมขวัญ
ไม่ไม่ผมไม่ได้เป็นคนในเลยทั้งนั้นผมไม่ได้รู้ เรื่องอะไรเขาทั้งนั้น ไม่ไม่ไม่นะ

คือขอเสริมนะคะ เราไม่ได้เรียกร้องอะไร
เราอยากเดินเข้าสู่การเลือกตั้งที่เป็นธรรม

ปราศจากการใช้อำนาจรัฐ อำนาจเงิน
ต้องให้เกียรติผู้ที่จะมาเป็นสวบ้าง

ไม่ เพราะว่า ไม่หลักการที่ผมพูดเนี่ย ผม แต่ผม ว่าหลักการนะฮะ เอา ไ
ผมบอกอยู่แล้วว่า ผมพูดพูดกลายเป็นพวกคุณอภิสิทธิ์เหรอ
ก็ก็อยู่ดีบอกว่าไปเรียกร้องอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย
แล้วก็อธิบายความผิด

ผมบอกแล้วถ้าคุณรวบรวมเสียง สองร้อยห้าสิบ เสียงได้

แต่สิ่งที่เรากำลังจะพูดขณะนี้ก็คือว่า
มีบางกลุ่ม คิดว่าไม่ต้องได้สองร้อยห้าสิบก็ได้ ค่ะ

เพื่อไปดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
แล้วคิดว่าจะมาชวนคนอื่น

แล้ว มันผิดตรงไหนอะ มันผิดตรงไหน ผมมองว่า มันผิดตรงไหนนะครับ